พูดถึงเรื่องราวของไทยอีกหนึ่งอย่างก็คือ

ของคนไทยเนี่ยมันก็อยู่คู่กันมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณแล้วนะ
ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูความเชื่อของชาวจังหวัดลำปางที่นี่
ชาวบ้านเขาพบไม้มงคล

ไม่ใช่กระถางทูบนี้นะคะ

ใช่ค่ะพบอยู่ที่บ้านเลขที่หกสิบแปดหมู่ที่เก้าตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มนะคะ
เป็นบ้านของนายวินัยสายแปงผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนี้เองค่ะคุณ

มีชาวบ้านจำนวนมากเขาไปมุงดูกัน

ซึ่งไม้ไผ่ซางอันนี้มีลักษณะพิเศษก็คือโคนต้นมีลำเดียวนะ
แต่ส่วนกลางแยกออกมาเป็นสองลำ

ใช่ค่ะติดกันตรงด้านล่างนะคะ
ชาวบ้านก็เลยแห่มามุงดูกันยกมือกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันมากมาย

อย่าเพิ่งซูมอย่าเพิ่งซูมมันออกไปแล้วเมื่อวานนี้นะ

เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเข้าไปในบริเวณป่าต้นน้ำห้วยเมี่ยง
ซึ่งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านไปหาไม้มาทำเป็นไม้ค้ำสี
หรือไม้ค้ำต้นโพเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงประเพณีสงกราน
ก็เลยพบกับกอไผ่ซางที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้
มีลำต้นเดียวแบบนี้แหละค่ะแต่แยกออกมาเป็นแฝดนะ
ชาวบ้านเขาจะเรียกไม้ไผ่ลักษณะนี้ว่าไผ่ซางสองนาง
และก็เชื่อว่าเป็นไม้มงคลเพราะว่าพบได้น้อยมาก
โดยชาวบ้านที่ทราบข่าวการพบไผ่ลำนี้
ก็นำพวงมาลัยทูบผ้าสีมาผูก

โรยกันแบบโอ้โห
เสียงออกมาด้วยดิฉันแอบฟังแล้วว่ามีเลขอะไร
แต่อย่างที่บอกไม่รู้ถูกหรือเปล่าไปฟังชาวบ้านเขาดูดีกว่า
มันอยู่เป็นก่อครับก่อประมาณสิบกว่าต้น
ผู้แก่ในหมู่บ้านเขาอายุแปดสิบกว่าปีคนก็เคยหันกับเตี๋ย
โอ้โหผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านอยู่มาแปดสิบกว่าปีก็ไม่เคยเห็นนะ

ว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านในแถบภาคเหนือเขานะคะ
ซึ่งปกติแล้วในช่วงประเพณีสงกรานทางภาคเหนือเขาจะมีการนำไม้มาค้ำต้นโพต้นสาละหรือว่าต้นไม้ใหญ่ที่มีอยู่ในเรื่องราวพุทธประวัตินี่แหละค่ะ
แล้วก็เรียกไม้ค้ำเหล่านี้ว่าไม้ค้ำสีทำเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะเชื่อกันว่าการค้ำต้นไม้ใหญ่จะทำให้มีคนคอยค้ำจุนตลอดนะคะ

โอ้โหก็เห็นแต่แป้งเนี่ยขาวโพลนเลยแต่ที่เห็นชัดเด่นที่สุดเลยนะเลขที่บ้าน
ก็จะได้เข้าไปให้ถูกบ้านไงไม่ผิดบ้านนะ เผื่อคนเชื่อแล้วอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงเกิดมาไม่เคยเห็นไง